วันนี้มีการชุมนุมเรียกร้องของบรรดาศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน
แล้วก็ผู้ปกครองที่โรงเรียนเซ็นคาเบียนนะครับ
เกี่ยวกับการบริหารงานที่ไม่โปร่งใสของผู้มนุยการโรงเรียน
ที่สุดแล้วแม้ว่าผู้มนวยการโรงเรียนจะยอมลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการนะครับ
แต่ว่าทางบรรดาผู้ที่ออกมาชุมนุมเรียกร้องก็ขอจับตาดูผลการตรวจสอบการบริหารงานต่อไปก่อนนะครับ
ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
เห็นไหมครับ ผมไม่ใช่คนดื้อรั้น
ท่านที่อยู่ตรงนี้ท่านที่อยู่ตรงนี้ท่านดูท่านมีกี่คน
โรงเรียนนี้มีห้าพันนะท่านมีกี่คน
ไม่ใช่ไอ้เสียงแค่นี้บอกออกไปออกไปแล้วจะทำได้
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก อันนี้มันต้องแฟร์ๆกันนะ แฟร์ๆกัน
เสียงโห่ร้องของกลุ่มผู้ปกครองนักเรียนรวมทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนเซนคาเบียลส่งเสียงดังเป็นระยะระหว่างการออกมาชี้แจงของนายวินัยวิริยะวิทยาวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียน
การชุมนุมผ่านเสียงตามสายและเวทีปราศัยของผู้ปกครองตลอดทั้งวันสร้างความกดดันให้นายวินัยต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งภายในวันนี้
คือข้อที่ท่านอยากฟังที่สุด

ซ้ำว่าถ้าเซ็นทะเบียนไม่ต้องการผมนะผมไปของผมเอง

ผมยังยืนยันคำนั้นอยู่
คำแถลงการของตัวแทนสามกลุ่มภาคีเครือข่าย

ให้ผู้อำนวยการโรงเรียนตรวจสอบการบริหารงานที่ไม่โปร่งใส
ขาดธรรมภิบาลตลอดจนขอให้ยุติบทบาท
การทำหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียน
การประชุมระหว่างตัวแทนภาคีและผู้อำนวยการโรงเรียน
ใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมงจึงได้ข้อสรุป
แม้ผู้อำนวยการจะยืนยันพร้อมลาออก
แต่กลุ่มผู้ปกครองและนักเรียนยังคงกังวล
จึงขอให้มีการทำหนังสือยินยอมขอลาออก
เป็นลายลักษณ์อักษรภายในช่วงเย็นวันเดียวกัน
ด้านนายเกษมแจ่มนินกุลตัวแทนผู้ปกครองบอกว่า
รู้สึกพอใจสำหรับการยุติบทบาทของผู้อำนวยการโรงเรียน
หลังจากนี้จะติดตามผลการตรวจสอบว่าเป็นไปตามที่คิดไว้หรือไม่
เมืองต้นไม่กังวลใจว่าการตรวจสอบจะเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เนื่องจากที่ประชุมวันนี้มีตัวแทนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาภาคเอกชน
หรือสช.เข้ามารับฟังปัญหา
หลังจากนี้จะติดตามผลการตรวจสอบเป็นระยะ
คาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือน
ความโปร่งใสในเรื่องของการดำเนินการการสื่อสารกับผู้ปกครองการสื่อสารกับทางคณะสิทธิ์เก่าผมว่าเป็นเรื่องสำคัญ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราดูจริงเนี่ย นโยบายในเรื่องของการที่เปิดประตู รับฟังความคิดเห็นเนี่ย
ถ้ามันดีจริงเนี่ยมันคงไม่เดินทางมาถึงทุกวันนี้
โดยมองว่านอกจากเรื่องสุขลักษณะทางโภชนาการแล้ว ยังมีเรื่องของคุณภาพการศึกษา ค่าใช้จ่ายภายในโรงเรียน
และการนำบุคคล ภายนอกที่ไม่มี คุณวุฒิมาทำงานก็โอ้จังหวะนี้เหนือ ชัยกระเบียนนะครับ

ไม่ใช่ผิดหวังพวกน้องๆนะ ผิดหวัง ในการบริหารงานของโรงเรียนตามที่ได้ฟังมาตลอดเวลา หลานผมอาจจะอยู่ป ห้า ผมเสียดายนะ
เผื่อเราได้เอาเด็กๆทุกคนมา ได้รับไม่ปิดโอกาสไม่ให้เขา ได้รับรู้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง
น่าเสียดายมาก หลานเนี่ย หลานชายผมเนี่ยจะมีเพลงที่เกี่ยวกับคุณวินัยเนี่ยเยอะแยะมาก เรื่องซาลาปงซาลาเปาร้องกันทั้งวันทั้ง
นอกจากความขัดแย้งดังกล่าวแล้ว ในส่วนของครูกำลังประสบปัญหาด้านสวัสดิการ
การจ่ายเงินชดเชยเมื่อเกษียณอายุ

ซึ่งครูมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยเมื่อเกษียณ

และมีสิทธิ์ได้รับบำนานตามสัญญาจ้าง

ยังไม่มีการแถลงชี้แจงตอบโต้ข้อสงสัยดังกล่าว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน